ความเชื่อมันมีทุกที่แหละเพียงแต่ว่ามันแตกต่างกันออกไป
ช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมแต่บางพื้นที่เขาก็ไม่มีฝนจริง
อันนี้น่าเห็นใจนะครับที่กำแพงเพชรนะครับชาวบ้าน
ในบริเวณนั้นเนี่ยต้องมาทำพิธีขอฝนกันแล้ว
ทำยังไงอะ ดูไปเรื่อยนี่
เห็นไหมมาตั้งขบวนแห่แบบนี้
แห่อะไรแห่นางแมว เอ้านี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือแห่นางแมว แห่นางแมวได้เหรอ
ของเขาเนี่ยนะครับที่ชาวบ้านบ้านบึงกระดานตำบลช่องลมอำเภอลานกระบือ
จังหวัดกำแพงเพชรเขาใช้แมวปลอมแบบนี้

ไม่ได้ใช้แมวจริงแต่ประการใด
เป็นลักษณะคล้ายตุ๊กตาแมวนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
นี่แล้วเขาตั้งขบวนนะ
แห่กันอย่างสนุกสนานภายในหมู่บ้าน
คักเลยร้องรำทำเพลง

เขาบอกว่าการที่ต้องร้องรำทำเพลง

เผื่อจะเกิดฝนตรงฝนตกแล้วต้องมีน้ำมาสาดแบบนี้

คือไปถึงบ้านใครเจ้าของบ้านต้องเอาน้ำมาสาด
หรือเอาน้ำเนี่ยมารดที่ตัวแมวก็คือไอ้แมวรูปปั้นเนี่ยนะ

แล้วก็เพื่อให้ฝนมันตกต้องตามฤดูกาล
หลังจากนั้นเขาก็นำเอาข้าวสารอาหารแห้ง

เพื่อนำไปประกอบอาหารรับประทานร่วมกันหลังจบพิธี
ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความสมัครสมาธิสามัคคีในชุมชน

นายฉลาสงขัยนายกเทศมนตรีตำบลช่องลม

เนื่องจากสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรม

จำเป็นที่สุดก็คือน้ำ

ให้ชีวิตแล้วก็ให้พืชผลทางการเกษตรด้วยนะครับ
ช่วงไหนฝนไม่ตกแล้วก็โอ้โหแบบนี้เดือดร้อนครับ

แต่ จะจัดพิธีอะไรแบบนี้เอาเว้นระยะ

สวมใส่หน้ากากดีกว่านะแนะนำนะครับ
เป็นการป้องกันการติดโรคกันด้วยนะคุณผู้ชม